มีคนเคยบอกเอาไว้บอกว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน

เพราะฉะนั้นมาตามความคืบหน้าเรื่องการเมืองไทยกันหน่อยแล้วกัน
เพราะช่วงนี้เนี่ยคึกคักเหลือเกินหลากหลายเรื่องราวมากนะคะ
แน่นอนหนึ่งเรื่องที่หลายคน พูดถึงถามถึง คุยกันอยู่ตลอด
ก็คือเรื่องวาระแปดปีนายกรัฐมนตรี

ใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้จะยังไงเพราะว่าตอนนี้มีหลายกระแส
ทั้งกระแสที่ว่าอะนับครบแปดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
กระแสที่บอกว่าอาจจะมีการยุบสภาก่อนก็เป็นได้

แต่เอาว่าณวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชายังคงเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่

นายกก็ต้องขึ้นเป็นประธานการประชุมสบคที่ทำเนียบ
ประชุมเสร็จนายกก็ลงมาแถลงข่าว

แต่นักข่าวจับสังเกตบอกว่าน้ำเสียงพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูเหนื่อยไป
ไม่รู้ว่าทำงานหนักจนเหนื่อยหรือเปล่า
เรื่องแรกเรื่องใหญ่นะคะก็คือ
เรื่องของการเตรียมยกเลิกพรกรฉุกเฉิน
หลังจากที่จะเตรียมประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคเฝ้าระวัง
นายกบอกว่าก็ยังหารือกันอยู่เลยนะวันนี้ที่ประชุมกันเนี่ย
ยังหารือกันอยู่ว่ายังมีความจำเป็นเรื่องการบูรณาการ
ถ้าลดระดับได้ก็พร้อมจะลดให้
ก็อยากจะให้มองนายกในแง่ดีบ้าง

ไม่ได้จะหวังใช้พรกรฉุกเฉินเพื่อเรื่องอื่นเลย
นายกบอกนายกรู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่
หาว่านายกยื่นพรกรฉุกเฉินเพื่อประโยชน์หรืออะไรเนี่ย
ไม่มีไม่ได้หวังเพื่อเรื่องอื่น
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่านายก

แต่หันมายิ้มนะไม่ได้เดินออกแบบฉุนเฉียวนะ

หันมายิ้มแล้วก็สายหน้าเล็กน้อย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสายการเมืองของเรา

ท่านนายกช่วงนี้ต้องใช้หลักขันติในการรับข่าวสารไหม
เพราะว่ามันก็มีหลากหลายฝ่ายพูดเรื่องแปดปีของท่าน
ชมรมแพทย์ชนบทรวมถึงนักวิชาการเนี่ยออกมาวิจารณ์เรื่องนี้กันมาก
โดยจับใจความได้บอกนายกพอเถอะนะ

แต่ไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินขึ้นตึกไปลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยสิ
การมี แล้วก็การใช้มีไว้มันก็เป็นสำรองไว้นะ
ผมไม่ได้มุ่งหวังการใช้พรกฉุกเฉินในใน
ก็ขอให้มองในแง่ดีบ้างนะว่ามีแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร
ถ้าไม่มีมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ลองดูแล้วกัน
แต่ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเข้าใจไม่เข้าใจ
อยู่ที่สื่อด้วยช่วยกันทำใจนิดหนึ่ง

ท่านนายกกังวลเรื่องแปดปีปมนายกไหมคะ นี่ค่ะ นายกว่างี้นะ

รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ชมรมแพทย์ชนบทเขาออกแถลงการ

ว่าให้พอแล้วกับตำแหน่งนายกพอได้แล้ว
อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง แปดปีแล้ว

เป็นชมรมที่เป็นบรรดาในแพทย์

คิดเห็นยังไงนายอนุทินก็บอกว่า
มันก็เป็นความคิดเห็นของเขาผมก็ห้ามไม่ได้หรอก

ก็เชื่อว่านายกเองก็คงจะไม่ได้

เพราะว่าในฐานะพักร่วมเนี่ยก็ยินดีสนับสนุนนายกเหมือนเดิม

ตามปกตินั่นแหละจนกว่าจะมีคำสั่งจากศาลให้หยุดปฏิบัติหน้า
ก่อนตัดสินตามมาตรา แปดสิบสอง ที่ระบุว่า
หากมีเหตุอันสมควรสารสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ย
บางคดีศาลก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่บางคดีศาลก็ไม่ได้สั่งให้หยุดนะ

ถ้าตัดสินไปแล้วก็คือเก็บของกลับบ้าน

ส่วนถ้าสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วใครล่ะจะมารักษาการแทนนายก
ใช่รองนายกอย่างพลเอกประวิทย์หรือเปล่า

เอาจริงนะถ้าสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
พลเอกประยุทธ์ก็ยังรักษาการได้อยู่

เพราะว่ามันไม่ใช่กรณีทำความผิดที่ต้องถูกห้ามรักษาการ

ช่วงรักษาการก็ยังสามารถปรับคอมอลยุบสภาได้ด้วยนะ
คือเขาบอกว่าไอ้วาระแปดปีเนี่ย
มันไม่ได้นับรวมถึงช่วงรักษาการไง

นายกไม่ทำความผิดที่ถูกสั่งห้ามให้หยุดปฏิบัติราชการ
แต่มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่จะต้องรอให้สารตัดสินว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันถึงครบกำหนด แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็เลยยังรักษาการได้อยู่นี่คือคำตอบของคุณวิศนุ
คืออาจารย์วิศนุเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
เรื่องที่ว่ารักษาการได้อยู่เนี่ยอาจารย์วิศนุเนี่ย
บอกในกรณีที่
เมื่อมีผู้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยตีความว่าตกลงวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์
นายกคนปัจจุบันเนี่ยครบเมื่อไหร่
แต่ถ้าระหว่างที่รอคำวินิจฉัยอยู่
แล้วมันมีคำสั่งออกมาว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน
ในความหมายของการหยุดปฏิบัติหน้าที่

ถ้าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประยุทธ์ก็รักษาการได้

ซึ่งตรงนี้แม้แต่อาจารย์วิศนุท่านเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ท่านบอกว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าคงจะต้องอย่างนี้

เราก็ไม่รู้จะไปถกเถียงในมุมไหนอะไรยังไง
แต่ก็ยังสงสัยอยู่เดี๋ยวต้องรอฟังท่านอีกทีหนึ่งนะฮะ
มีคนถามด้วยนะว่าจะมีสัญญาณยุบสภาหรือเปล่า
วิศนุบอกว่าผมไม่เห็นได้ยินนะสัญญาณอะไรเหรอ
ก็นายกมีอำนาจคนเดียวยุบสภาต้องไปถามนายก
ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องที่พักร่วมฝ่ายค้าน
ไปยื่นคำร้อง ต่อคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อขอให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
ให้วินิจฉัยตีความเรื่องวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ค่ะ

ฝ่ายค้านเนี่ยสสพักฝ่ายค้านลงชื่อกันไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรายชื่อนะฮะ
ซึ่งการจะส่งเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความเนี่ย
จะต้องใช้จำนวนสสหนึ่งในสิบ
ซึ่งอันนี้เกินอยู่แล้ว๑๗๒รายชื่อ
ยื่นไปเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมา ค่ะ
วันนี้เราสอบถามไปยังเลขาธิการสภานะครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะณขณะนี้เนี่ย
ทางประธานสภา ยังไม่ได้ส่งคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูญนะครับ
เพราะพบว่าในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรายชื่อมีลายเซ็นไม่ตรงกับตัวอย่าง
ที่สมาชิกเคยให้ไว้กับเลขาธิการสภาจำนวนห้ารายชื่อ
ซึ่งได้ทำบันทึกยืนยันรายชื่อกลับมาแล้ว ว่าได้ลงชื่อสนับสนุนจริง
เลขานุการประธานสภาผู้แทนรัศดรคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล
บอกว่าที่ช้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับประธานสภาคุณชวนหลีกภัยนะฮะ
แต่ฝ่ายค้านเนี่ยส่งเรื่องมากระชั้นชิดมากแล้วลายเซ็นก็มีปัญหาอีก
ถ้าส่งไปยังสารลำนูนเดี๋ยวจะถูกตีกลับมาได้
เลยต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนคาดว่าจะยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูลได้
ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ วันจันทร์ที่จะถึงนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ทีนี้มันออกได้อยู่สามแนวทางเท่านั้นนั่นแหละ
ก็คือถ้านับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่รัฐประหาร ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้า ค่ะ

ที่รัฐมนูลฉบับปีหกสิบบอกว่าห้ามดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีเนี่ย
ครบ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ค่ะ
ถ้าประธานสภาส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้ช่วยวินิจฉัยตีความวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง
ก็ต้องอยู่ที่ว่าศาลท่านเนี่ยรับเรื่องแล้วเนี่ยจะวินิจฉัยทันหรือไม่อย่างไร
หรือจะต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน
แล้วคำสั่งที่ออกมาสุดท้ายจะออกมาทางไหนครบวันไหน
หรือจะนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญหกสิบประกาศใช้ ก็ยังมีเวลาไปถึงปี หกสิบแปด
หรือถ้านับวันที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกหลังการเลือกตั้ง

กล่าวถึงท่าทีของพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้
ว่าขณะนี้ก็ยังคาดเดาได้ยากว่าตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะรู้ชะตาของตัวเองว่าอยู่รอดหรือไม่รอด
แต่สิ่งที่จะชี้ได้ชัดก็คือข้อกฎหมายที่ไม่อาจบิดเบือนได้
ก็ยังมี การกำหนดเอาไว้ว่านายก จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินแปดปีไม่ได้
ตอนนี้สังคมหรือนักวิชาการอาจจะสับสน
เอาเรื่องวาระดำรงตำแหน่งแปดปี
กับที่มาของพลเอกประยุทธ์มารวมเป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องนี้พลเอกทางอาจารย์พรสันบอกว่า

แต่ที่แน่เนี่ยก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นนายกมาแล้วจะครบแปดปี
ลองฟังดูนะฮะ

มันเป็นประเด็นที่มันค่อนข้างเซ็นสิทีฟมากนะ
แล้วก็ ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายในสังคมเขาจับจ้องอยู่
สารก็อาจจะมีคำวินิจฉัยในการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้
ฉะนั้นผมถึงตั้งประเด็นตั้งแต่ต้นว่า
โดยมีการสั่งหยุดหรือไม่หยุดด้วย
เพราะฉะนั้นในช่วงสี่ห้าวันจากนี้ไปเนี่ย
จับตากันแบบอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะการเมืองไทย